เนื่องนะคะอีกหนึ่งเหตุการณ์กรณีที่ตำรวจพิษณุโลก
ตอนนี้สามารถที่จะคุมตัวพ่อเลี้ยงวัย สี่สิบ ปี
ที่มีการโชว์ไลฟ์มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาต่อหน้าลูกเลี้ยง
วัยสามขวบก็คุมตัวได้แล้ว
วันนี้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันตำรวจเองก็เร่งที่จะติดตามตัวนางสาวเอ
ที่เป็นแอดมินกลุ่มลายลับเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกควบคุมตัวนายวุฒิพันธ์อายุ สี่สิบ ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์

เพื่อฝากขังก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลังจับกลุ่มตัวได้ที่หอพักค่ะ
ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าในวุฒิพันธ์
ได้กระทำความผิดโดยมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาอายุ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็ทำการไลฟ์สดผ่านทางกลุ่มไลน์เฉพาะกิจ
เพื่อแลกกับเงินสี่ร้อยบาทนะครับ
โดยมีลูกเลี้ยงวัยสามขวบอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็มีนางสาวเออายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นแอดมินครับ
ทำหน้าที่ก็ไปหาไปเชิญชวนสมาชิกเข้ามาดูเก็บเงินรายละ หนึ่งพัน บาททีเดียวนะครับ
ก่อนที่จะทำการลบลายกลุ่มหลังเสร็จสิ้นภารกิจ
ซึ่งผู้เป็นแม่ของเด็กชายวัยสามขวบ
ถูกเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิสุนุโลกนะครับ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีสามข้อหานัก
แล้วก็คุมตัวไว้ที่ทันทะสถานหญิงพิสุนโลกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
ส่วนเด็กชายวัยสามขวบตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก
เพื่อทำการบำบัดฟื้นฟูสภาพจิตใจค่ะ
ด้านตำรวจเองก็เร่งติดตามตัวนางสาวเอซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนี
พร้อมประสานกับตำรวจในพื้นที่ภูมิลำเนา
เพื่อเฝ้าติดตามจับกลุ่มตัวตามหมายจับของศาลจังหวัดพิษณุโลก
ก่อนนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป